ดูสาวไทยบ้านแสนหวานกันดีกว่านะ
ข้าวทิพย์ธิดาดินกันหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยกลับไปเยี่ยมบ้านที่อำนาจเจริญค่ะ

พอมีเวลาว่างเมื่อไหร่นะก็จะกลับไปทันทีเลย

เธอเนี่ยเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอำนาจเจริญ
ไปถึงทำไงหิวข้าว
ก็หาทำกับข้าวแบบบ้านเลยค่ะ

แถมยังโชว์ให้แฟนคลับได้ชมกันด้วยนะ

จะชอบอยู่ตามแบบว่าท้องห้วยหนองเล็กแบบเล็ก
อยู่ในโครนเนื้ออร่อยนะเธอปลาแบบนี้
หวานดีเท่านั้นค่ะยังไม่พอค่ะ
ขอลุยสวนมะม่วงเข้าไปเก็บมาตำละกัน

ส่วนบ้านเขาเนี่ยมะม่วงคุณผู้ชม
ช่วงนี้มะม่วงดกเนอะ
เก็บไปแจกข้างบ้านนะคะยังไม่หมดง่ายเลย
ข้าวทิพย์เนี่ยเธอบอกไว้ด้วยนะคะว่าเนี่ยปลูกไว้กินเองนะคะตอนนี้
กำลังงามเลยเฮ็ดแจ่วแล้วก็นำกิน

บอกเลยว่าแซ่บอีหลีอีหลอกระดอเดียเลยนะคะ แล้วก็พูดถึงการเฮ็ดแจ่วค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นแจ่วบ้านๆแบบเนี้ยพ่อกิ๊บค่ะ
เธอก็แบบ น้ำลายแตกน้ำลายแตกเขาพูดจริงนะ สีสันเนี่ยบอกเลยแสบซ่าสุดๆไปเลยนะ น้ำลายไหล

แล้วดูมะม่วงแก้วขมิ้นคุณผู้ชมหลายคนชอบพันธุ์นี้นะ
สาวไทยบ้านเหรอทำไมเขาแต่งตัวสวยจังเลยอะ
เขาใส่เขาก็สวยนะคะบรรยากาศ
รอบบอกเลยว่าฟิลท้องไร่ท้องนาแบบนี้เนี่ย
บรรยากาศดีมากเลยนะช่วงนี้มะม่วงดกกันก็
เก็บมาแจกเพื่อนบ้านกันแบบนี้นะคะ

มดมาแล้วตอนที่จิ้มแจ่วคือมดก็กัดเราด้วย
ให้รู้ว่าของสดจริงคุณผู้ชมนะ